อะพี่ปอค่ะเรา ไปเริ่มกันที่อุบัติเหตุเลยนะคะ ค่ะ
บอกว่ารถเก่งคันนี้เนี่ยขับสายไปสายมา
ก่อนที่จะไปพุ่งชนท้ายรถหกล้อค่ะแล้วรถหกล้อเนี่ย
คะหลังจากชนแล้วเนี่ยมีร่องรอยคือโอ้โหเนี่ยเศษกระจกเศษรถคือ
เนี่ยหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยนะรถ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เกิดขึ้นที่บริเวณสามแยกบ้านโคกกระชายค่ะ
ที่ถนนสายสุรินอำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เจอกับรถคู่กรณีก็คือรถพลิกอัพอิซูซูสีบอลเงินค่ะ
คนขับคือนายมณัฐนะคะพรมบุตรค่ะ
สภาพด้านหน้ารถทางด้านขวากระโปรงหน้าเนี่ยรถยุบนะคะ
แล้วก็หม้อน้ำก็แตกเสียหาย
ใกล้กันออกไปอีกประมาณยี่สิบเมตร
ก็ไปเจอกับรถบรรทุกหกล้อด้วย
ซึ่งบรรทุกถังแก๊สเนี่ยหุงต้มมา
มีทางด้านของนายปัญโยสันตวงเป็นคนขับค่ะ
สภาพรถก็พังเสียหายเช่นเดียวกัน
นายมานะคนขับรถพลิกอัพก่อนบอกแบบนี้ว่า
ตัวเขาขับรถตามหลังรถเก๋ง
เห็นแล้วล่ะตอนนั้นเอ๊ะทำไมรถเก๋งขับสายไปสายมา

เขาเองพยายามกดแร่เตือนหลายครั้งค่ะ
แต่คนขับรถเก๋งก็ยังขับอยู่แบบนั้น
จนสุดท้ายเห็นเลยว่ามันเสียหลัก
ชนท้ายรถบรรทุกแก๊สที่ขับอยู่เลนซ้ายแล้วพลิกคว่ำ

พยายามหักหลบแต่มันเบรกไม่อยู่
ก็เลยชนท้ายรถเก๋งต่ออีกทีหนึ่งค่ะ
คนขับรถบรรทุกถังแก๊สบอกแบบนี้นะว่า
ตัวเองขับรถยืนยันไม่เร็วเลย

จู่เสียงดังท้ายรถดังโครม
จอดรถรีบลงไปดูเห็นรถเก๋งคันนี้

เขาบอกว่าโชคดีจริงเลยนะอะไรรู้ไหมพี่ปอ
คือถังแก๊สมันไม่ได้หล่นลงมา
คือถ้ามันหล่นลงมาเกิดการกระแทกแตกขึ้นมาเนี่ย

ตำรวจเองก็รวบรวมหลักฐานสอบประคำคนขับนะคะ
แล้วผู้หญิงคนที่ขับรถต้นเหตุ

ถ้าอาการดีขึ้นเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำแน่นอนค่ะ